มาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับ

แมพการเลือกตั้งก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่จะชัดเจน

หลังจากที่กฎหมายลูกสองฉบับถูกประกาศในราชกิจจานุเบกษา
นั่นก็คือกฎหมายลูกที่มาของสว.

ประกาศและบังคับใช้เลยนะฮะวันที่ สิบสาม กันยายน
ส่วนกฎหมายลูกการเลือกตั้งสอสอ

เคลื่อนไหวแล้วนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางด้านของกรกตเองนะครับ

บอกว่าจนถึงวันนี้ยังคงยึดตุ๊กตาว่าจะจัดการเลือกตั้ง
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหมือนเดิม
เหมือนตอนแรกที่กรกตใหม่ชุดนี้เข้ามารับหน้าที่
แล้วก็วันแรกก็พูดเลยถึงเรื่องของวันเวลาที่น่าจะจัดการเลือกตั้งได้

บอกว่าเพราะเป็นเวลาที่สำนักงานกรกตสามารถจัดการเลือกตั้ง
ตามขั้นตอนต่างได้นะครับ
เนื่องจากมีหน่วยเลือกตั้งถึง เก้าหมื่น หน่วยทั่วประเทศที่ต้องเตรียมความพร้อม
อย่างไรก็ตามครับยังมีปัจจัยอื่นอีก

โดยเฉพาะเรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครสอสอ
ที่ต้องเป็นสมาชิกไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ วัน
ที่จะมีสถานภาพการเป็นสมาชิกพักโดยอัตโนมัติครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมของสำนักงานนั้น
ก็ได้ส่งเรื่องให้ทางจังหวัดเตรียมแบ่งเขตเลือกตั้ง

แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของประชาชน

โดยจะใช้ช่วงเวลาใน เก้าสิบ วัน
ที่กฎหมายยังไม่มีผลบังคับใช้ให้เป็นประโยชน์
รวมถึงให้พักการเมืองได้คัดเลือกผู้สมัครด้วย
คาดว่าคอสชจะคลายล็อกให้พักการเมือง
ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้
แต่กรกตเขาก็มีกำหนดวันออกมาแล้ว
ว่าจะมีการนัดพักการเมืองหาบรือ

เพื่อซักซ้อมและตอบคำถามที่พักการเมืองสงสัย
จากนั้นก็เป็นการประชุมร่วมระหว่างคอสชและพักการเมือง
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
จะเป็นประธานแต่ยังไม่แน่ใจว่าวันไหน
อันนี้รองนายกวิศนุเครืองาม
ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็เกี่ยวกับเรื่องของการจะคลายล็อกอย่างไรบ้าง
โดยรองนายกวิศนุบอกว่าตอนนี้คำสั่งคลายล็อกเขียนเสร็จแล้ว
เชื่อว่าจะมีประกาศออกมาเร็วนี้

ก็น่าจะยังเป็น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ผู้สื่อข่าวถามใช่หรือไม่ท่านรองนายก
บอกว่าขณะนี้ยังไม่เคยมีใครพูดเป็นอย่างอื่นนี่
ขณะเดียวกันทราบว่าเมื่อคลายล็อกแล้ว
กรกตก็จะนัดพักการเมืองประชุม ยี่สิบแปด กันยายนนี้
จากนั้นก็จะมีการประชุมร่วมกับคอสชกับนายยกรัฐมนตรีต่อนะครับ

ระยะเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้น้อยเกินไป
นายวิศนุบอกว่าครั้งนี้ถือว่านานที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทยแล้ว
แล้วก็ไม่เคยมีนานขนาดนี้ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง
เรื่องของเวลาในการหาเสียงเนี่ย
ก็รองนายกวิศนุก็ถูกโจมตีเหมือนกันนะ
คำให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับ

รองนายยกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ

คณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ได้พยายามยืนยันมาตลอดว่าการเลือกตั้ง

ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้

แต่ก็มักจะถูกถามซ้ำไปซ้ำมา
ท่านรองนายก

ส่วนกรณีที่นายกรินทีเดวีสนะฮะ

รองนายกพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ในโอกาสที่พ้นจากหน้าที่

ผู้สื่อข่าวก็ถามทั้งนายกรินเดวี่กรินทีเดวี่

ในการคาดการณ์อนาคตประเทศไทยนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามพลเอกประวิทย์ด้วยว่า
นายกรินทีเดวี่พูดคุยเรื่องของการเมืองบ้านเราหรือการเลือกตั้งหรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องภายในประเทศของเราเองนะครับ
ฟังเสียงพลเอกประวิทย์หน่อยฮะ
บอกตั้งนานแล้วพูดตั้งนานแล้วพอจนวันที่ยี่สิบสี่ก็บอกไปจนถามทุกวันน่ะถามจน นี่ก็ถาม
บอกว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเมืองบ้านเรา
เพราะตัวเขาเองก็ไม่มีหน้าที่ในการคาดการณ์อนาคตประเทศไทยนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็เปิดเผยว่าตอนนี้ก็พร้อมพร้อมทุกเวลาเลย
ไม่ว่าจะเลือกตั้งจะเป็นวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
หรือจะในกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วันคือเดือนพฤษภาคมก็ตาม
แต่ขออย่าเกินปีหน้าเพราะยิ่งเร็วยิ่งดี
ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามไทม์ไลน์นะครับ
ตอนนี้ทุกพักก็เริ่มแล้วฮะ
เคลื่อนไหวในการเตรียมความพร้อมในการที่จะเลือกตั้ง